ดูต่อช่วงโควิดแบบนี้นะคะต้องร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
มาซุปตามหาชนคนแรกค่ะพี่เบิร์ดทงชัยแม็กอินไตแหมตั้งแต่เล่นโซเชียล
บอกเลยมาบ่อยนะช่วงนี้เป็นอีก
ตัวอย่างที่ดีค่ะในการปฏิบัติตัวช่วงโควิดพี่เบิร์ตเองเนี่ยอยู่ที่บ้าน
แต่ว่าขนาดออกกำลังกายที่บ้านพี่เบิร์ตบอกเลยว่าไม่ลืมป้องกันนะ
ใส่แมสไปวิ่งเข้มงวดขนาดนี้พี่เบิร์ตเขาบอกไว้ค่ะ
ลับเขาเป็นไงไปฟังหน่อยค่ะ
การที่เบิร์ตใส่มาร์คใส่อยู่อยู่บ้านก็ยังใส่ ก็เพราะว่าที่บ้านเบิร์ตเนี่ย
มันเต็มไปด้วยต้นไม้เห็นไหมครับ เราก็ไม่รู้ว่า อะไรมันจะเข้าปากเข้าตา
เข้าจมูกเรา กันไว้ดีกว่าครับ
Have a nice day ครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังแล้วก็ดูสุขภาพตัวเองด้วยนะคุณผู้ชม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใส่แมสแล้วไปออกกำลังกายหนัก
อาจจะส่งผลกระทบอันตรายกับร่างกายได้อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคล
นี่พี่เบิร์ตเขาก็เดินแบบย่องเนอะไม่ได้วิ่งแบบหนักนะคุณผู้ชมค่ะ
เอาไปต่อดีกว่านะคะซุปตาตัวแม่พี่มาช่าค่ะ
เออะอาบแดดนี่เออะก็ระเบียงบ้านฆ่าเชื้อโอ้โห
พี่ช่าขาจัดเต็มมากเลยนะคุณผู้ชมค่ะ
ถ้าใครไม่ไปทะเลไม่เป็นไรทำแบบพี่ช่าก็ได้นะจ๊ะ
ระเบียงบ้านยังว่าง เออใส่บิกินี่ได้อยู่ที่บ้านเออนะ
คุณผู้ชมค่ะแต่พี่ช่าก็ไม่ลืมเป็นห่วงทุกคนนะคะ
โพสต์คลิปความยาวเนี่ยเกือบ สิบเก้า นาทีรณรงค์เรื่องใกล้ตัวอย่างการใส่แมสด้วยค่ะ
พร้อมกับสาธิตให้เราดูแบบชัดๆไปเลยค่ะอะขอดูหน่อยจ้า
จะอะไรก็ตามในระยะใกล้ๆเนี่ย ทุกอย่าง เห็นไหมครับ
อันนี้เป็นแมสที่พี่ชาเคยบอกว่าพี่ชาชอบแล้ว มันดู
มันดูเหมือนเอะอะแต่ไม่ค่อยเอะอะนะคะ อ่า
สมมุติเราการการลองดูไอไอเข้าไป
เนี่ยทำยังไงเท่าไหร่มันก็ไม่หลุดออกไป
สุดยอดเลยพี่ช่าคือสาธิตแบบนี้คือเห็นภาพเลยนะ
แล้วก็ต้องทำตามมากเลยค่ะ
เหนือสิ่งอื่นใดความสวยของพี่ชาติทะลุแมสจริง

ใช่คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะพี่แอนทองผสมค่ะก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายค่ะ
ช่วงโควิดแบบนี้นะคะก็เลยรับบทเทรนเนอร์ค่ะ
แล้วก็มาสอนทริคนะคะในการดูแลตัวเองออกกำลังกายอยู่ที่บ้านเนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งพี่แอนนะคะบอกวิธีง่ายนะคะทำอยู่ที่บ้านก็ได้
ใช้เวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะรับรองว่าเหงื่อท่วมแน่นอนค่ะ
ที่สำคัญนะคะให้ทำเท่าที่ไหวค่ะ
เวิร์คฟอร์มโฮมหรือว่าช่วงกักตัวแบบนี้
ร่างกายก็ต้องแข็งแรงไว้ก่อนนั่นเองนะคะ

ใช่ค่ะพี่ต้นหอมสกุลตลานี่สายฮา
ช่วงนี้งานไม่มีนอนอยู่บ้านยาวไปนะฮะ
คนนี้ไม่ได้มาเป็นคลิปเหมือนคนอื่นเขา
มาเป็นสาระนะจ๊ะน่าสนใจค่ะให้ทุกคนเนี่ยระแวดระวัง
แล้วก็เช็คตัวเองว่าเราอยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือเปล่า

เอาข้อมูลก็นี่แหละค่ะเอามาจากไทยรัฐออนไลน์ของเรานั่นเองนะครับ

เอมมี่กลิ่นประทุมค่ะ

เกี่ยวกับเรื่องการตรวจหาเชื้อของผู้ที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยง
คือควรกักตัวเองนะเพื่อร้อยครบห้าวัน
แล้วค่อยไปตรวจแล้วก็หากผลเป็นลบนะ
ก็ควรกักตัวเองต่อจนครบ สิบสี่ วันด้วย
แล้วตรวจหาซ้ำเพื่อยืนยันว่า

อย่างที่บอกการตรวจสักสองรอบเนาะเพื่อความสบายใจค่ะ
ย้ำนะคะว่าหลังตรวจแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นลบนะ
ต้องกักตัวต่อนะไม่ใช่ตะเวนไปใช้ชีวิตเหมือนเดิม
นั่นมันหมายถึงการไปแพร่เชื้อให้คนอื่นอยู่ดีนะคุณผู้ชมนะ

อย่างที่เราติดตามกันเนี่ยบางคนเขาแบบมีไปโอกาสไปสัมผัส
ว่าใกล้ชิดกับผู้ที่มีความสุ่มเสี่ยง

ก็ต้องกักตัวเองไปก่อนแล้วค่อยไปตรวจนะคุณผู้ชม
รู้สึกว่ามีอาการอะไรอย่างนี้ไปตรวจจะแม่นยำมากกว่า